ครับอุทาหรณ์เตือนใจนะฮะมีนักท่องเที่ยวนะครับ
ไปถูกไฟดูดเสียชีวิตค่ะเมื่อคืนวันฮอลโลวีนที่ผ่านมานะครับ
เป็นสาวประเภทสองคนหนึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้เธอเดินออกมาจากสถานบันเทิง
จังหวะเซเนี่ยไปโดนเสาไฟแล้วไฟดูดเสียชีวิตเลย

เสาเป็นแท่งนะฮะที่เขาเดินไฟเอาไว้เพื่อส่องสว่าง
เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ
จังหวะที่ยืนยืนกันอยู่เนี่ย

คือเหมือนอันนี้แล้วเธอล้มลงไปเลยฮะ
จังหวะตรงนี้นะฮะเพื่อนพยายามจะเข้าไปดึงนี่โดน
สะดุ้งฮะโดนไฟดูดนะฮะ
นี่คนนี้ก็ดึงไม่ได้แตะใกล้ตัวไม่ได้เลย

พอจังหวะที่เธอแบบยืนยืนแล้วนั่งนั่งเนี่ยฮะเหมือนกับ

นี่พยายามจะใช้เท้าต้องนี่ต้องใช้เท้าเนี่ยแบบใน

เตะร่างเธอออกมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีไฟเต็มไปหมดเลย แล้วคนก็มามุงมาช่วยกัน
จังหวะนี้ช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับบางคนถึงขั้นแบบโอ้โหสะบัดมือเลยแบบไฟมันยังแบบ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มานะฮะ แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตครับ
เธอเสียชีวิตครับ โอ้ใครจะไปคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นลานจอดรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะฮะที่ตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โอ้โหคือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นสาวประเภทสองเธอออกมากับเพื่อน
แล้วจังหวะที่ยืนยืนกันอยู่แล้วเธอก็นั่งลงไปด้วยเนี่ย เอ็นหลังไปแล้วไปโดนสายไฟนะฮะ
สายไฟที่ขึงอยู่กับเสาไฟข้างหลังอะนี่ฮะจังหวะนั่งนั่งอยู่ฮะ
แล้วเอ็นหลังไปโดนสายไฟ เพื่อนก็พยายามเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ได้ฮะ
แตะตัวก็ถูกไฟดูดแตะตัวก็ถูกไฟดูด
เจ้าของพื้นที่แถวนั้นที่ดูแลกันอยู่เนี่ยก็รีบมาตัดไฟ
แล้วเพื่อนก็มาช่วยกันในการดึงในการกระชากตัวเธอออกมา
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเธอเสียชีวิต
วันนี้สพช้างเผือกนะฮะแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
คืนวันฮาโลวีนนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคม นี่ที่เกิดเหตุเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ลานจอดรถ เขาก็จะมี นี่เสาปูนเป็นแท่งๆอยู่แล้วก็ โยงสายเพื่อเดินไฟด้วยนะครับ
เพื่อส่องสว่างในพื้นที่ลานจอดรถ เพื่อนที่มากับผู้ตายนะฮะชื่อน้องฝุ่นนะครับ
อายุยี่สิบแปดปีนะฮะน้องฝุ่นชื่อจริงชื่อนายพงศธร บอกว่าวันเกิดเหตุมาเที่ยวกันห้าหกคน
พอร้านปิดก็จะกลับบ้านตอนเดินมาเอารถกันเนี่ยจังหวะนั้น ผู้ตายนั่งลงไป
แล้วก็เอ็นหลังไปไปโดน นี่ฮะ สายที่เขาขึงอยู่กับเสาเนี่ยที่มีไฟเดินอยู่ด้วยเนี่ย
แล้วไฟดูด ช่วงเวลาที่เกิดเหตุมันเสี้ยววินาทีจริงเธอบอก
ช่วงนั้นเนี่ยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เป็นแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองค่ะที่เกิดขึ้นเหมือนเพื่อนเขาลงนั่งแล้วเหมือนเขาไม่ไม่แน่ใจว่าเสียหลักหรือว่าอะไร
เหมือนเขาพิงไปกับตรงตรงที่เกิดเหตุอะค่ะแล้วก็มีเพื่อนคนแรกที่เห็นเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงเพื่อนกูโดนไฟดูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ตกใจเราก็สตันไปไปแป๊บนึงแล้วเราก็พยายามเอามือเปล่าของเราค่ะแต่ทั้งที่มือเปล่าของเราก็เปียกอยู่แล้วค่ะก็ดึงเราก็โดนดูดเหมือนกัน
แล้วก็จะมีผู้ชายอีกสองคนก็เข้าวิ่งเข้ามามาช่วย มามาช่วยด้วยแล้วก็โดนเหมือนเหมือนหนูโดนเนาะ
ส่วนเจ้าของลานจอดรถนะฮะที่เกิดเหตุนะครับคุณพีระนะครับบอกว่าโคมไฟที่อยู่หัวเสาที่ลานจอดรถเนี่ยติดตั้งมานานแล้ว
ติดเอาไว้เพื่อส่องสว่างที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนที่เกิดเหตุไม่ได้เกี่ยวกับทางร้านทางสถานบันเทิงนะ
ค่าจัดการงานศพต่างเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขามาเที่ยวที่เชียงใหม่แต่เขาเป็นคนสุโขทัย
ตามในคลิปจะมีนะฮะอันนี้ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆนะฮะ
นั่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้ สี่ห้า คนนะฮะ
แล้วก็น้องก็ยกมือขึ้นอย่างนี้
เพื่อจะให้ให้เพื่อนดึงขึ้นแล้วก็เหมือนเล่นกันอะ
แล้วน้องก็เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือน พักลงไปอ่านะฮะ

แล้วก็ เหมือนกับน้องบอกว่าไฟดูดเพื่อนเข้ามาจับ
แล้วก็เหมือนจับไม่ได้ไฟมันดูดประมาณนั้น
แต่เดินไฟอย่างนี้ต้องเช็คกันบ่อย

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้อยู่ที่สพช้างเผือกนะครับ

ภูมิกับการสพช้างเผือกบอกว่า
ตำรวจจะไปตรวจสอบนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เกิดจากความประมาทของผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่หรือไม่นะฮะ
หรือผู้ที่เขาเป็นผู้ที่ดูแลสถานที่ตรงนี้
มีการระวังป้องกันอย่างเต็มที่มากน้อยเพียงใด
เพียงพอหรือไม่ที่จะไม่ให้มีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนการกระทำความผิดต่างตามกฎหมาย
พวกนี้ก็จะรอการแจ้งข้อหาตามขั้นตอนกันต่อไป